ต่อกันที่คุณพ่อลูกแฝดป๊อกพัศรกรกันบ้างดีกว่าคุณผู้ชม
เมื่อวานนี้เราเจอตัวหนุ่มป๊อกนะก็เลยต้องคว้าตัวนะ
อัปเดตเกี่ยวกับเรื่องราวของอักษรยงอักษรย่อ
ที่มีคนโยงไปที่ครอบครัวของคุณป๊อกนะคะ
บอกเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะว่ามันไม่ใช่เลย
ป๊อกยืนยันกับตัวเองเลยวันที่มาโปรโมทซิงเกิ้ลใหม่ที่ไทยรัฐทีวี
เพราะฉะนั้นปิดจ๊อปนะคะขาเมาส์ทั้งหลายขา
ซึ่งแต่ก็ผ่านไปได้ไม่นานนะก็มีประเด็นอีกแล้ว

ประเด็นที่ว่านี้ก็คือหลายคนเข้ามาว่า
ป๊อกเนี่ยนะเป็นคนคลั่งรักภรรยาอย่างคุณมากกี้มากเวอร์คุณผู้ชมค่ะ
ไม่เชื่อใช่ไหมคุณผู้ชมดูนะดูที่แขนของคุณป๊อกเขาศักดิ์เป็นรูปของภรรยาค่ะ
แล้วก็มีน้องมาริน่าน้องสาวของมากกี้เนี่ยเขาออกมายืนยันอีกเสียงนึงเลยว่า
ป๊อกเนี่ยเป็นคนข้างรักมากรักภรรยาจริงหลงภรรยาสุดนะคะ
งานนี้เจ้าตัวก็เปิดใจยืดอกยอมรับเลยค่ะว่าภรรยาผมสวยอะมันก็น่าหลงน่าไหลเป็นธรรมดาเปล่า
พร้อมกับขอบคุณที่มีสาวมากกี้เข้ามาในชีวิตรู้สึกว่าในชีวิตนี้เลือกถูกเลย
เลือกเลือกแม่ของลูกถูกคนอะเดี๋ยวไปฟังเสียงกันสักหน่อยค่ะ
เขาพูดเขาพูดอย่างนั้นนะครับ เออเขาบอกว่ายังหลงยังหลงภรรยาอยู่ตลอดเวลา ก็

ผมไม่รู้ว่าควรจะใช้คำว่าหลงหรือเปล่าแต่แบบว่าผมขอบคุณที่มีเขาในชีวิตละกัน
ผมรู้สึกว่าผมเลือกถูกคน อุ้ย
จริงตอนที่มีข่าวอักษรย่อออกมาเราไม่เชื่อเลยนะว่าเป็นครอบครัวนี้เพราะเราจะได้เห็นแบบ
โมเมนต์ที่เขาแบบอยู่ด้วยกันสวีทกันแบบธรรมชาติในคลิปอยู่ตลอดเวลาแล้วเขาเซอร์ไพรส์กันบ่อยมากนะ
ในช่องแบบป๊อกมากกี้เนี่ย น่ารักมากแล้วแบบช่วงนี้ใกล้แบบวาเลนไทน์แล้วด้วย รอดูความหวาน
คู่นี้เลยว่าเขาจะมีอะไรมาเตอร์ไพรส์อีกหรือเปล่า
ที่แล้วเหมือนกับว่าเขาซื้อรถหรือบ้านให้กันไม่รู้ไม่แน่
รถรถ เออรอดูแล้วล่ะปีนี้เขาจะมี big surprise หรือเปล่า
คอยดูแล้วกันนะคะ สิบสี่ กุมภาพันธ์วาเลนไทน์นะจ๊ะคุณผู้ชม